เอาเงินมาเอาเท่าไหร่ล่ะคะเอามาจนกว่าจะพอใจ

เขาเขียนใส่กระดาษแล้วยื่นให้กับพนักงานคุณ
ก่อนหน้านี้เราก็นำเสนอข่าวคล้ายแบบนี้

แถวรามอินทาก็เอาไปห้าหมื่นเหมือนกันเขียนใส่กระดาษ
รอบนี้มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม

เขาใช้อาวุธปืนไปจี้ชิงทรัพย์ที่ธนาคาร

ก็เขียนใส่กระดาษไปบอกว่าไม่อยากที่จะทำร้ายใคร

หลังจากนั้นได้เงินมาเรียบร้อยแล้ว

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยค่ะที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
นี่เลยคุณผู้ชมเป็นภาพของคนร้ายในกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ

ซึ่งธนาคารนี้อยู่ในโฮมโปรถนนพระรามสาม

แล้วคนร้ายเขาเข้ามาเมื่อกี้ก็คือเห็นสวมหมวกแก๊ปสีดำ

แล้วหลังจากนั้นเขาก็มีแต่งตัวคือใส่เสื้อยืดขาวสวมเสื้อเชิดสีน้ำเงินทับ
กางเกงขายาวสีดำรองเท้าผ้าใบก็ขี่มอเตอร์ไซค์ฟีโนสีขาว

แล้วก็หลบหนีไป
หลังจากที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะตำรวจก็มาถึงเลย
เป็นตำรวจสนวัดพญาไกรมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานค่ะ
ก็ไปตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะก็คืออยู่บริเวณชั้นหนึ่ง
ติดกับประตูทางเข้าของห้าง
แล้วก็ในธนาคารเขามีเคาน์เตอร์บริการอยู่สองเคาน์เตอร์
แล้วก็จุดตรงนั้นเนี่ยคุณคือห้างมันก็ค่อนข้างเงียบ
คนไม่ค่อยพลุกพลาดเท่าไหร่จุดตรงนี้
แล้ววันนั้นเหตุการณ์ก็เงียบเป็นปกตินะ
คือพนักงานธนาคารก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุ
ทำงานกันอยู่อยู่สองคนแล้วก็มีรอปภอีกคนนึง
คนร้ายเนี่ยเขาเดินวนหลายรอบ
ลักษณะคือผอมสูง อายุสักประมาณ สามสิบ ปีครับ
ตอนแรกเขาก็ไม่ได้ปิดบังใบหน้าอะไร
ก็เลยคิดว่ามารอเพื่อนหรือเปล่า
แต่พอได้จังหวะก็ฉวยโอกาส
ตอนที่รอปภเขาออกไปส่งเอกสาร
คราวนี้คนร้ายใส่หมวกแก๊ปใช้ผ้าปิดปาก

ตัวหน้ากากเนี่ยนะคะเป็นลายรูปกระโหลก
และที่คุณผู้ชมเห็นไม่อยากทำลายใคร

เซ็นชื่อกำกับน่าจะเขียนว่าไม่อยากทำร้ายนะ

ไม่รู้ว่ามีปืนหรือเปล่าแต่คือเขาลักษณะเหมือนกอดอก

เขาก็มีหยิบเงินรอบแรกใส่ถุงไปนะนะ

แต่ทีนี้เขาก็พูดบอกว่าเอามาอีก

ถ้าไม่งั้นจะใช้ปืนยิงแล้วลักษณะคือเขากอดอก
ก็เลยเหมือนกับว่ามันมีปืนอยู่จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
พนักงานก็บอกแล้วเมื่อไหร่จะพอใจ
ก็เลยต้องหยิบเงินใส่ถุงหยิบเงินใส่ถุงเข้าไปเรื่อย

พอบอกยังไม่พอใจก็หยิบใส่ไปอีกสองแสนหนึ่งค่ะ
ทีนี้พอเขาได้เงินไปจนเขาพอใจแล้วก็วิ่งออกไปเลย
ไปขึ้นมอเตอร์ไซค์ฟีโนสีขาวไม่ทราบหมาย
ทะเบียนคือจอดไว้อีกฝั่งของถนนพระรามสาม
แล้วก็สวมหมวกเต็มใบนะแต่ไม่มีกระจก
หลังจากนั้นค่ะก็ขี่มุ่งหน้าไปทางสะพานกรุงเทพ
ทีนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบค่ะเบื้องต้นคนร้ายเนี่ยลักษณะผอมสูง
อายุประมาณสักยี่สิบห้าถึงสามสิบปี
แล้วเงินที่ได้ไปทั้งหมดคือ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท
ชุดสืบสวนก็ต้องเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆ
ที่คาดว่าคนร้ายจะใช้หลบหนี
เพื่อนำตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อ
เพราะว่าตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ก็พบว่าคนร้ายวิ่งข้ามถนนพระราม๓
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนนะฮะที่จอดไว้
แล้วก็ขับขี่มุ่งหน้าไปยังสะพานกรุงเทพ
ก่อนจะยูเทิร์นกลับรถเข้าแยกคลองเตย
ตอนนี้ตำรวจสนวัดพระยาไกร
เจ้าของท้องที่ก็อยู่ระหว่างการติดตามตัวอยู่นะครับ